ล่าสุดเนี่ยผันตัวกลายไปเป็นยูทูบเบอร์ไปแล้ว
และที่สำคัญรีวิวโถส้วมคนดูเป็นหมื่นจ้ะ
ใช่เออเห็นอยู่เหมือนกัน
มาดูกันนิดนึงนะคะ ยังยังยังยัง ไม่เป็นดาราแล้วเหรอลาออกแล้วเหรอ
ยังมาดูก่อนอันนี้ทำได้ดีแต่ในช่วงนี้ไงก็ทำไปก่อน
อพอล่าสุดนะเตรียมหาช่องทางทำมาหากินใหม่ด้วยค่ะ
ด้วยการผ่านตัวเป็นยูทูปเบอร์เต็มตัว
ทำช่องที่เคยเปิดไว้ให้มันเป็นจริงเป็นจังมากขึ้น
หลายคนทำไว้แล้วก็หายไปไงแต่นี่มาจะเริ่มจริงจังแล้ว
คอนเทนต์เนี่ยก็เน้นการรีวิวบ้านที่อยู่อาศัย

รวมไปถึงการรับจ้างแต่งบ้านด้วยนะคะ

อย่างคลิปล่าสุดอย่างที่แจ๊คบอกเลย
มีคนมาดูเป็นหมื่นแค่รีวิวโถส้วมเนี่ยนะ
ตาสว่างเห็นว่าการเป็นยูทูปเบอร์เนี่ยสร้างรายได้

จะขอรับละครแค่ปีละเรื่องเท่านั้น

แต่ก็เตรียมการไว้ตั้งแต่เนิ่นก่อน

โบวี่จะแบบปุ๊บปั๊บรับโชค

แต่ก็คือคุยกับผู้จัดการว่าอาจจะแบบ
ละครอะไรอย่างนี้อาจจะแค่ปีละเรื่องพอ

ความรักก็ดีค่ะแต่งคงสักสี่สิบค่อยว่ากัน

ก็เราสะดวกแบบนี้